คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่นักร้องลูกทุ่งขวัญใจมหาชน
พี่หญิงลีศรีจุมพลอย่างที่เราทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่หญิงลีป่วยเป็นไทรอยด
แล้วก็เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เคยได้มีโอกาสเห็นหน้าค่าตาพี่หญิงลีผ่านสื่อใดเลยนะคะ
มีแต่เพียงอินสตาแกรมที่เธอเนี่ยอัพลงในอินสตาแกรมเป็นคลิปสั้น
และก็มีการโฟนอินก็เท่านั้นเองยังไม่มีใครได้เจอ
กำลังผ่าตัดใบหน้าดูดไขมันออก
ครั้งแล้วนะคุณตลอดระยะเวลาห้าเดือนพี่หญิงลีผ่าตัดมาแล้วสี่ครั้งนะคะ
วันนี้ค่ะนักร้องลูกทุ่งหมอลำซิ่งพี่หญิงลีศรีจุมพลพกพาความมั่นใจมาเต็มร้อยแล้วนะคะ
เปิดประตูบริษัทล้านลากรุ๊ปของตัวเองต้อนรับนักข่าว
เพื่อเป็นการยืนยันว่าตัวเองเนี่ยแข็งแรงพร้อมที่จะรับงานเจ้าภาพไม่ต้องห่วงเธอเลยนะคะ
เธอก็เลยขอโชว์ลีลาการแดนส์เพื่อเป็นการการันตีว่าเธอยังคงโอเคอยู่นะคะ
เฮ้ยความสวยยังคงเป๊ะอยู่นะคุณนะ

ใช่แล้วดูลีลาแล้วยังเป๊ะไม่เปลี่ยน
โดยนักร้องลูกทุ่งสาวเผยว่าการผ่านวิกฤตปัญหาครั้งนี้มาทั้งหมดเนี่ยเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยนะคุณ
ซึ่งตอนนี้เธอมีความมั่นใจในใบหน้ามากขึ้นค่ะ
ไม่สามารถตอบได้ว่าจะมีการผ่าตัดครั้งที่ห้าเกิดขึ้นอีกหรือไม่ค่ะ
คือหญิงไม่จับโทรศัพท์เลยเนอะไม่จับกล้องเลยกล้องจะดี
แค่ไหนจับไม่จับเลยสามเดือนนี่แบบหน้าใหญ่ไปหมด
หญิงก็เชื่อว่าพี่น้องก็จะมีคุณธรรมมีจิตใจ
หญิงมีจิตใจดีหญิงก็แบบเราเป็นยังไงก็โพสต์ไปตามนั้นแหละ
อย่างนั้นก็ให้ทุกคนที่ป่วยมีกำลังใจสู้ว่า
ก็แบบหญิงก็เลยได้รับกำลังใจอย่างท่วมท้นอีกแบบ
ตอนนี้หญิงคิดว่าร่างกายหญิงนะคะค่อนข้างจะแปดสิบ
ยังไม่กล้าการันตีว่า
อาการป่วยมาจากอาการที่แบบว่า
สเตรอยด์นะคะโดนโดนมากดทับใช่ไหมคะ
ก็คือไม่ได้เป็นไทรอยด์เป็นพิษ

ตรงนี้ค่ะตรงทั้งหมดโหนกแก้มนะคะ

รอให้มันหายไปเพราะว่ามันเป็นไขมันไม่อยากไปคว้านไปทำหญิงก็กลัวเหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวให้มันหายไปในอนาคตเราอาจจะรักษาภายนอก
แต่ถึงยังไงถึงจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นหญิงก็ดีใจ
เพราะว่าขาหญิงเดินได้วิ่งได้เต้นได้ขึ้นบันไดได้อย่างสตรอง
ผมหญิงร่วงกำลังเกิดมาใหม่นะคะเกิดมา เยอะแปลก
แล้วก็สายตาหญิงสูญเสียไปค่อนข้างเยอะติดลบ
หมอท่านก็บอกว่าอาจจะเกิดจากภาวะการป่วยแล้วก็ใช้ยาค่อนข้างเยอะ
หญิงมั่นใจค่อนข้างมากค่ะเพราะว่าหญิงก็เวลาที่หญิงถามถามคนทางบ้าน
หญิงก็เลยดีใจแล้วก็เวลาที่ร้องเพลงสดบ้างอะไรบ้างเสียงหญิงก็กลับมาแล้ว
คุณค่ะต้องบอกเลยว่าจิตใจเธอเข้มแข็งมากนะ
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะพี่หญิงลีเนี่ยตอนที่ป่วยหนัก
ใบหน้าของเธอเนี่ยบวมเป่งมากเลย

ตอนนี้สภาพร่างกายกลับมาพร้อมแล้วประมาณ

ว่าผู้หญิงอย่างเราอย่างนี้สิวขึ้นเรายังเครียดเลยอะ
แล้วพี่หญิงลีเขาบอกว่าไม่จับโทรศัพท์เลยในช่วงที่เขาแบบหน้าค่อนข้างที่จะบวม

แต่ว่าตอนนี้เขาก้าวผ่านจุดนั้นมาได้แล้วทำให้ชีวิตเขาเหมือนได้เกิดใหม่เลย

จะเห็นได้ว่าพี่หญิงลีเวลาโพสต์ทุกครั้ง
มาพร้อมกับรอยยิ้มแล้วก็กำลังใจ